ดูเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
หลายคนตอนนี้ค่ะก็เริ่มสังเกตตัวเอง
พอสังเกตตัวเองหนึ่งแหละอยากไปตรวจ
สองถ้ามีอาการแล้วก็อยากไปโรงพยาบาลให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะ
ถ้าติดโควิดสิบเก้าก็จะได้รักษา
ความอยากแบบนี้ทุกคนเชื่อว่าเป็นนะคะ
แต่ว่าก็ลองโทรดูนะคะ หนึ่งหกหกแปด และหนึ่ง
พยายามโทรเข้าไปนะคะเพราะว่าเราเป็นห่วงคุณ
พูดแบบนี้เพราะว่ามีหนุ่มเกมเมอร์รายหนึ่ง
เขาเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้านะคะ

แต่เขาสงสัยว่าเขาติดโควิด๑๙
เพราะเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยค่ะ
ติดโควิดสิบเก้าและสงสัยแบบนั้นจนอยู่ที่บ้าน
และเสียชีวิตนะคะแต่เป็นการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คือไปโรงพยาบาลไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ
ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เพราะว่าเชื้อได้ลงปอดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ป่วยไปตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ ออกไปไหนไม่ไหว เอาแค่เดินเข้าห้องน้ำนี่ก็จะตายแล้ว ก็ พยายามรักษาตัวเองก่อนเพราะที่บ้านมีคนแก่ ไม่อยากออกไปไหนละ
ลองดู สั่งยาสั่งอะไรมากิน เพราะว่าแบกสังขารไปตรวจโรงพยาบาล ไม่ไหว
ไม่ว่า โรงพยาบาล รอบๆก็ โทรตองติดต่อยากเย็น
ช่วงนั้นเขาออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
เล่าถึงอาการตัวเองนะคะที่สงสัยว่าติดโควิด สิบเก้า
สงสัยก็เพราะไปขี่รถจักรยานยนต์กับเพื่อนเพื่อนคนนี้เป็นดีเจแถวทองหล่อนะคะ
พอกลับมาบ้านเริ่มมีอาการป่วยเหนื่อยหอบหายใจลำบากค่ะ
หลังจากคุณอัพทราบค่ะว่าเพื่อนติดโควิด สิบเก้า
กักตัวอยู่บ้านเลยค่ะห้าวันก็คือ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน
ตั้งสเตตัสในเฟซบุ๊คด้วยนะคะให้เพื่อนได้ทราบ
บอกว่าเราไปตรวจหาโควิดสิบเก้าเพราะโคต้าโรงพยาบาลในพื้นที่เต็ม
จึงไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตรวจ
ตอนนี้เริ่มมีอาการป่วยบ้างแล้วออกไปไม่ไหวได้
แต่กินยารักษาอาการไปตามอาการ
กระทั่งวันที่ยี่สิบเมษายนค่ะ
คุณอัพบอกว่าเริ่มเดินไม่ไหวกินอะไรไม่ค่อยได้
นอนติดเตียงอย่างเดียวพยายามติดต่อสายด่วนโรงพยาบาล
สายไหนที่นักข่าวบอกไปเขาโทรหมด แต่สายไม่ว่างค่ะ
ก็เลยออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือให้รถโรงพยาบาลมารับ
วันที่เขาไลฟ์ขอให้โรงพยาบาลมารับนี่คือวันที่ยี่สิบนะคะ
มาหนึ่งวันค่ะยี่สิบเอ็ดเมษายนโรงพยาบาลมารับเรียบร้อยนะคะ
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะถึงปุ๊บใส่เครื่องช่วยหายใจปั๊บเลย
เมษายนอาการสุดหนักค่ะระบบหายใจล้มเหลว

พยายามปั๊มหัวใจแต่ช่วยไม่ได้นะคะเสียชีวิตค่ะ
เพื่อนคุณอัพได้โพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ

อยู่คนเดียวเหงาไหมเดี๋ยวรีบกลับมานะ
แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้วนะคะ
เขาบอกว่าคุณอัพเนี่ยไม่ได้อยากตายนะ
โทรหาหน่วยงานทุกหน่วยงานเพื่อให้ได้รอดชีวิต

สถานที่รับตรวจโรคแถวบ้านก็ไม่มี

เขาหายใจไม่ออกแล้วขับรถเองก็ไม่ไหว
แต่ก็ยังมีความรับผิดชอบต่อสังคม
คือไม่เรียกแกรปไม่เรียกแท็กซี่

ก็เลยทำให้อาการสุดหนักและจากไปอย่างสงบ

คอมเมนต์แสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะคะ
บางส่วนคอมเมนต์ต่อเนื่องก็คือ

ที่ต้องเสียชีวิตเพราะรอเตียงว่าง
ส่วนพิธีชาปนกิจศพของคุณอัพนะคะ
เผาวันนี้ค่ะบ่ายสองโมงครึ่งนะคะที่วัดลาดพร้าวค่ะ
หลายคนตอนนี้นะคะเห็นข่าวแบบนี้
ทยอยออกมาประมาณสองวันแล้วเริ่มจากข่าวอาม่า
ตามด้วยข่าวเกมเมอร์อดีตเกมเมอร์
อดีตนักกีฬาอีสปอร์ตรายนี้ กังวลแล้วค่ะ กังวลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่วิกฤต
ก็คือการไม่เหลือเตียงรักษาแล้วจนทำให้ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล เรื่องนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคยืนยันว่าภาพรวมเตียงตอนนี้นะคะ
ยังไม่วิกฤตนะคะ หมายถึงเฉพาะกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
แจงรายละเอียดแบบนี้ห้องความดันลบแบบเดี่ยวว่างเจ็ดสิบสี่เตียง
ห้องความดันลบแบบรวมว่าง เจ็ดสิบสอง เตียง
ขณะที่ห้องเดี่ยวว่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เตียง และห้องรวมว่าง หกร้อยเจ็ดสิบ เตียง
ส่วนโรงแรมแบบฮอสปิเทลค่ะว่าง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เตียง
ห้องไอซียูว่างหกสิบเก้าเตียงทั้งนี้ยังไม่รวมเตียงทั้งประเทศ
อันนี้ที่ขึ้นข้อมูลให้ขึ้นกราฟิกให้คือ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ทั้งประเทศนะคะมีเตียง สี่หมื่นห้าร้อยยี่สิบสี่ เตียงว่าง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เตียง
ดังนั้นนะคะภาครัฐจะทำอย่างเต็มที่
เพื่อให้ผู้รอเตียงได้เข้ารับการรักษามากที่สุด
ส่วนแนวทางการแก้ไขแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการรอเตียง
เกี่ยวกับเรื่องของสายด่วนจนทำให้อาการหนัก
ดำเนินการเข้าไปรับการรักษาเนี่ยนะคะ

รายวันนี้มีผู้ป่วยรอการรักษานะคะ
ราย ได้มีการจัดพื้นที่โรงพยาบาลสนามและโฮสพิเทล
แห่งในกรุงเทพและปริมณฑล
ดังนั้นขอให้ผู้ป่วยที่รอเตียงอยู่บ้าน
รอรับโทรศัพท์ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับ
ภายใน สองถึงสาม วันนี้ทยอยโทรแล้วนะคะ
หลังจากนั้นนะคะไม่สามารถติดต่อได้กว่า
รายเพราะเขาจะต้องโทรจนกว่าคุณจะรับ
ถ้าคุณไม่รับเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนสายไปโทรสายอื่นไม่ได้ค่ะ
ต้องโทรจนกว่าคุณจะรับเนี่ยนะคะทำให้เวลาที่จะไปโทรสายอื่นต่อไปมันหมดไปค่ะ